สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้นะครับเรามาเริ่มต้นการดูบรรยากาศการซ้อมของทีมชาติไทยที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งมีรายงานญี่ปุ่นด้วยว่าเกมที่ไทยจะแข่งขันญี่ปุ่นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เนี่ยอุณหภูมิมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ สี่ องศาเซลเซียสนะครับถือว่าเย็นมากๆด้วยก็เดี๋ยวต้องมีแผนในการรองรับเอาไว้นะครับซึ่งพี่ซิโก้ก็บอกครับว่าหลังจากที่ได้ลงซ้อมนะครับที่สนาม แน็กไฟสเตเดียมนะครับรังเหย้าของ โอมิยะอาดิจาทีมเจลีกอากาศเนี่ยก็
การเตรียมทีมเอาไว้แล้วไม่น่าห่วงอะไรนะครับ
กุญสือทีมไทยก็บอกว่าการเจอญี่ปุ่นก็ถือเป็นทีมหัวแถวของเอเชีย
อย่างที่ทุกคนทราบกันทีมไทยมีเวลาในการเตรียมทีม สองถึงสาม วัน

แต่ที่ผ่านมารอบนี้ไม่จำเป็นต้องกลัวทีมใด
แล้วก็ยังหวังลึกนะครับว่าทีมไทยนั้นจะมีแต้มกลับบ้านให้ได้ครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย
สำหรับเกมที่ไทยจะบุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นครับ